พรุ่งนี้จะวันสิ้นปีแล้วนะครับก็จะเป็นการส่งมอบของขวัญให้กันนะฮะ
ปีนี้เนี่ยคึกคักขึ้นมาหน่อยเราไปสำรวจตลาดดูดีกว่าว่า
ปีนี้อะไรขายดีที่เขาจะเอาไปห่อของขวัญกัน
ที่คุณวรพรจะห่อของขวัญมาให้ผมในวันพรุ่งนี้
ไหนไปแล้วขอดูเลยค่ะจะได้เลือกของเลยเขาฮิตอะไรกันนะคะ ตลาดสำเพ็งฮะ
ตลาดสำเพ็งนะครับ คือเป็นตลาดกลางวันย่านชัยนาธา
ตลาดเต็มไปด้วยของที่ละลึกงานฝีมือขนมต่าง
ทีมข่าวไปสำรวจนะครับประชาชนออกมาซื้อของฝากกันปีนี้นะฮะ
เพราะว่าอั้นมาสองปีได้ ใช่นะครับ คึกคักขึ้นหน่อยเนาะ
สิ่งที่ซื้อจะไปแจกกันก็เป็นสินค้าประเภทขวดน้ำลายน่ารัก
เอานี่ไหมเอานี่ไหมคะ เนี่ย เอาไหม อะไรฮะ คุณจะให้ผมใช้ลายคิตตี้เหรอ
แต่คิตตี้ก็ดูดีนะคะ มันจะไม่เข้ากันหน้าผมนะครับนะฮะ
ประชาชนที่มาซื้อบอกว่าปีนี้ของก็ไม่ค่อยแพงนะราคาก็ยังเดิม
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าปีนี้คึกคักนะฮะมีคนออกมาซื้อของมากกว่าปีที่แล้ว
คนก็เริ่มมาเดินซื้อของตั้งแต่เมื่อต้นเดือนธันวาคมนะครับโดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์
ช่วงส่งท้ายปีแบบนี้หลายคนอยากจะเสี่ยงโชครับปีใหม่นะครับก็ก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออก

ไม่น่าเชื่อครับเราเจอแล้วครับคุณผู้ชมที่ตลาดพาหุรัตน์
สลากินแบ่งขายในราคาแปดสิบบาทขยี้ตาดูอีกทีนึง

ของรัฐบาลด้วยแล้วยังให้ลูกค้าสแกนผ่านแอปเป่าตังค์ได้ด้วยนะ

กองสลากโดยตรง แปดสิบ
จริงๆค่ะ รัฐบาลไม่ให้ซื้อข้าว ขายมานานแล้วใช่ไหมคะ แปดสิบบาทสแกนจ่าย ขายมานานแล้ว

ส่วนคนที่มาซื้อก็บอกโอ้โห
ยังไงคะ เจอ ตื่นเต้นดีใจ
ไม่เคยเจอ อันนี้คือถูกหวยชั้นแรกแล้วล่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลแปดสิบบาท
คือส่วนตัวผมนะผมว่านะเจอราคานี้นะ
ต่อให้ไม่ถูกก็ไม่รู้สึกว่าขาดทุน ลองฟังพี่เขาดูครับ ถือว่าคุณโชคดีแล้วอะ
มันแปลกนะไม่เคยมีนะส่วนมากจะเป็นร้อยกว่า
แล้วก็ไม่มีสแกนอย่างนี้ด้วยจ่ายงง มันงง ไม่ ไม่เคยเจอเลยงง หาซื้อไม่ได้เลยใช่ไหมคะแปดสิบบาทตอนนี้ ไม่เคยเจอใช่ไหม ปกติหาราคานี้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้มัน
ก่อนซื้อไปห้าใบเอ่อสี่ใบห้าร้อยห้าสิบบาท โคตรแพงเลย ใช่
วันนี้ซื้อไปกี่ใบคะ วันนี้ซื้อไปสิบใบครับ ลุ้น

สิบใบแปดร้อยเองค่ะ